คะทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ในคลิปอะคุณผู้ชมสองคลิปเนี่ยคือเสียแป้งอะ
เหมือนเขาจะพูดถึงว่าวันที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่
แล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีการเริ่มต้นยิงก่อนด้วยซ้ำ
แต่เขานี่แหละเป็นคนถูกยิงด้วย เอ็ม เจ็ดเก้า ครับ
หมายจะสังหารเขาด้วยซ้ำอะนะคะทีนี้ในเรื่องนี้คุณผู้ชม
ตกลงอ้าวมันจริงไม่จริงยังไงเพราะว่าเสียแป้งเนี่ยพูดออกไปในคลิปว่า
วันที่มีการประทะกันเขาถูกยิงด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นสิบนัดนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลสำคัญมาจากเป็นแหล่งข่าวจากนายตำรวจนายหนึ่งค่ะ
ออกมาเปิดเผยแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปยิงปะทะกับเสียแป้งเนี่ยคือ
ตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่เป็นชุดปฏิบัติพิเศษของตำรวจจากพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้
มีการยิงปะทะกันจริงณวันนั้นแต่มันไม่ได้มีข้อมูลยืนยันออกมาไงว่า
มีการยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ไปอย่างที่เสียแป้งพูดในคลิปหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวก็ไม่ได้มีใครออกมายืนยันเรื่องนี้
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เสียแป้งหนีการจับกุมไปได้ เพราะเสียแป้งและพรรคพวกของเขามีความชำนาญในพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าตำรวจชุดนี้ที่ขึ้นไปคือแดนไทยห้าสี่ไม่คุ้นชินกับพื้นที่นั่นเอง
จากการตรวจสอบตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่นะคะอยู่ในสังกัดของกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรภาคเก้าค่ะตั้งขึ้นในปีห้าสี่นะคะ
เพื่อแทนคอมมานโดกองปราบปรามชุดสยบลิปูสถานที่ถูกดึงกำลังกลับต้นสังกัด
และโอนย้ายไปเป็นกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษค่ะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยตำรวจชุดแดนไทย ห้าสี่ เนี่ยก็มีการร่วมทดสอบวัดความแข็งแกร่ง
ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วเขาบอกว่าโอ้สามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับสองในเรื่องของการทดสอบความแข็งแกร่งเลยนะคะ
ครับถ้าหากว่าเสียแป้งโดนถล่มด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จริงๆสิบกว่านัด
แล้วตัวเองรอดตายมาได้เนี่ยก็เหลือเชื่อนะฮะ ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดเขาอ้อหรือว่าสำนักเขาอ้อที่พัทลุงอีกครั้งหนึ่งครับ
ถามว่าทำไมต้องไปที่นี่ก็เป็นวัดที่ตัวของเสียแป้งเคารพนับถือศรัทธาครับ
เคยมาบวชที่นี่นะ เคยมาทำพิธีกินเหนียวดำที่เชื่อกันว่าทำให้อยู่ยงคงกระพันถึงสามครั้ง ค่ะ
อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล อืม
ลองฟังมุมมองในด้านนี้กันหน่อยครับได้คุยกับลูกศิษย์สำนักเขาอ้อ
ลูกศิษย์บางคนเขามองว่าน่าดีใจนะที่เสียแป้งเขารอดมาได้อะ
เพราะเสียแป้งเขาเป็นคนดีไงอันนี้ลูกศิษย์สำนักเขาอ้อบางคนมองแบบนั้น
แล้วที่รอดตายฝ่าหากระสุนฝ่าดง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาได้เนี่ยน่าจะเพราะตะกรุดของสำนักเขาอ้อ
ดังนั้นสิ่งที่ศิษย์ร่วมสำนักอยากจะบอกถึงเสี่ยแป้งก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็มาสู้ตามกระบวนการยุติธรรมเถอะ
พอข่าวออกไปว่าแกรอดเนี่ยคนพูดถึงไงกันบ้าง ก็ดีใจกันทุกคนครับผม
เราก็เป็นคนดีครับผมผมว่าครับ แกศรัทธามาที่วัดบ่อย ก็เมื่อก่อนมาที่วัดบ่อยครับผม
ส่วนตัวคิดว่าดีไหมที่แกจะได้มาทวงความยุติธรรมให้แก อันนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันต่างคนต่างคิดนะครับนะ

ก็น่าจะดีแหละ ครับ

ผมก็เหมือนฟังความข้างเดียวครับ
คงน่าจะ เหมือนที่เป็นข่าวนะครับ
พี่คนนี้บอกว่าก็เดี๋ยวต้องฟังข้อมูลให้รอบด้านด้วยนะ
เพราะว่าคือถ้าดูจากคลิปตอนนี้ก็คือมันเหมือนฟังเสียแป้งด้านเดียวอยู่เหมือนกันนะฮะ
เห็นแผงลอตเตอรี่ใช่ไหมครับแล้วเห็นคนมาเลือกซื้อใช่ไหมฮะ ค่ะ
คุณแซคก็เลยแอบกระซิบถามหน่อยว่า เลขอะไรขายดีอะพี่งวดนี้
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวหวยออกใช่ไหมครับ อายุเสียแป้ง

เห็นว่าเสียแป้งอายุ สามสิบเจ็ด ปีมั้งฮะก็เป็นเลขที่คนถามหากันเยอะ
อันนี้ก็เป็นในมุมของเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของ การไปวางกำลังตรงบริเวณเทือกเขาบรรทัดกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้หลังจากที่เสียแป้งปล่อยคลิปแรกออกมา มันก็ประจวบเหมาะ

แต่ทีนี้ล่าสุดมันก็มีกระแสข่าวมาไงว่าตกลงแล้วเจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกหมด
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริงนะคะ
ไปดูกันที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรอำเภอตะโหมดค่ะที่พัทลุงคุณผู้ชม
ก็จุดนี้เนี่ยเป็นศูนย์ปฏิบัติการพิเศษส่วนหน้านะคะ
แล้วก็ดูลักษณะบรรยากาศมันค่อนข้างเงียบเหงาเนอะ
คุณมีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่กี่นายเท่านั้นเองนะคะ
แล้วเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยจนถึงวันนี้นะคุณผู้ชม

การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของตำรวจของกรมเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์
ที่อำเภอตะโหมดเอาจริงๆนะฝนตกลงมาตลอดแบบนี้มันยากลำบากในการทำงานนะคะ
ในขณะที่กำลังตำรวจฝ่ายปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่
เมื่อกี้เราจะเห็นนะยังมีการตั้งจุดสกัดเฝ้าระวังบนถนนสายต่าง
บริเวณรอบนอกด้วยนะคะแต่มันก็ยังทำงานลำบาก
เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่กันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดเวลา
เมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวไปบอกว่ามีการถอนกำลังตำรวจบางส่วนที่จุดน้ำตกทั้งสองแห่ง
แล้วก็ถอนกำลังเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์จากน้ำตกหม่อมจุ้ยมาเสริมกำลังที่น้ำตกท่าช้าง
ทีมข่าวก็เลยสอบถามจากตำรวจนายหนึ่งมาค่ะ ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
แม้กำลังชุดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายเนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง
ไปให้กำลังพลเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆซึ่งก็เหลืออีกประมาณสี่สิบชุดนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าจะมีการถอนกำลังทั้งหมดออกหรือเปล่า
เราได้รับคำตอบมาแบบนี้ว่าตอนนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม
ยังไม่ได้มีคำสั่งให้ยกเลิกภารกิจแต่อย่างใดหรือว่าให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่นะคะ
แล้วก็ทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ท่านเป็นผู้รับผิดชอบการปฏิบัติหน้าที่การไล่ล่าเสียแป้งนาโนดเนี่ย
จนถึงตอนนี้รายงานล่าสุดบอกว่าก็ยังคงมีเจ้าที่ตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่
สรุปคือยังไม่มีการถอนกำลังออกมานะคุณคิง
อาจจะลดจำนวนเจ้าหน้าที่บางจุดแต่ยังไม่ได้มีการถอนกำลังนะฮะ
คุณผู้ชมครับ สามสิบห้า วันที่เสียแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
และเป็น สิบเก้า วันที่ปิดล้อมในพื้นที่ป่าเขาบรรทัด
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไป
จนถึงตอนนี้เกือบเกือบสองทุ่มยังไม่ได้มีคลิปที่สามก๊อกที่ สามปล่อยออกมานะฮะ ใช่ ยัง